คุณผู้ชมขอต่อกันที่ข่าวดีๆเลยแล้วกันนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะ
คุณฟลุ๊กจีลักษณ์แล้วก็แอปเปิ้ลสีเสงียนนะคะ
เมื่อวานนี้ได้เลิกคลอดลูกสาวแล้วค่ะ บอกเลยว่าแหมหน้าตาจิ้มลิ้มทีเดียวเลยนะคะ
ออกเสียงว่าน้องจูนี่ชื่อลูกสาวเขานะคะน้องเรนิตาด่านบวรเกียรติค่ะ
โดยมีความหมายว่าเกิดขึ้นใหม่อย่างสง่างามนะคะ น้ำหนักแรกคลอดเนี่ย สามพันสองร้อยสิบแปด กรัมค่ะ
คนที่หน้าบานสุดๆไม่ใช่ใครค่ะคุณพ่อฟุกนี่แหละค่ะเพราะว่าได้ลูกสาวสมใจเลยค่ะ
จ้ำม่ำน่ารักน่าชังจริงๆเลยนะคะ ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีแล้วกันนะคะ
แต่ว่าข่าวนี้ค่ะขอเตรียมอนุโมทนาบุญล่วงหน้าให้กับปั้นจันปรมะเลยแล้วกัน
เจ้าตัวค่ะโพสต์ภาพที่ตัวเองไปขอขมาลาบวชกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวก็ทราบว่าปั้นจันเตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ค่ะ
ในเดือนธันวาคมนี้เป็นความตั้งใจของเจ้าตัวนะคะที่อยากจะบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ซึ่งพิธีอุปสมบทนี้นะคะจะเป็นการจัดภายในเท่านั้นมีเฉพาะแขกคนสนิทแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ายินดีในเช้านี้ที่เรานำมาเสนอกันนะคะ
ไหนดีแล้วก็ดีต่อกันเลยแล้วกันนะคะ